สวัสดีค่ะ มาเติมความแซ่บมือบ่ายกันกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าข่าวแรกต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงคุณวิกกี้สุนิสาค่ะ
ในที่สุดตั้งท้องแล้วนะคะสามเดือน
แต่คนที่ดีใจแล้วก็เหอะสุดคงจะเป็นใครไปไม่ได้
จากสามีสุดที่รักพี่ชายชาตยดมนั่นเองจ้า
ในที่สุดฝันก็เป็นจริงสักทีนะคะคุณ

เมาเออแต่ก็นานเหมือนกันนะ
หลังจากที่คุณแม่ของนักแสดงหนุ่มชายชาตโยดมออกมาแย้มว่า
กำลังจะมีหลานน้อยให้ได้เชยชมกันแล้ว
ล่าสุดทางด้านวิกกี้สุนิสาภรรยาของคุณชายเนี่ย
ก็ได้ออกมาเผยข่าวดีนี้ว่าตั้งคันลูกคนแรกได้สามเดือนแล้วนะคะ
โดยตอนนี้เริ่มมีอาการแพ้ท้องบ้าง
ก็เลยต้องเข้าปรึกษาแพทย์เรื่องของวิธีการดูแลทายาทตัวน้อย
ส่วนสามีหนุ่มคุณชายชาตยดม
วิกกี้เผยว่าตอนนี้แฮปปี้แล้วก็ดูจะเหอลูกน้อยในคันอยู่มากเลย
โดยฝ่ายชายก็ดูแลเจ้าตัวเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งต่อจากนี้นักแสดงสาวก็จะไปพบแพทย์
เพื่อที่จะตรวจเลือดแล้วก็ดูเพศลูกด้วยค่ะ

เขาเรียกอะไรพวกผลไม้หรือว่าอะไรที่สามารถทาน
แล้วก็ทำให้ช่วยเรื่องเรื่องคลื่นไส้เรื่องแบบ

พี่ชายแฮปปี้มากค่ะแล้วก็ดูแลดีมาก
ค่อนข้างที่จะห่วงเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่ากี้จะเป็นคนที่บางทีมีความซุ่มซ่ามค่อนข้างเยอะ

แต่ก็ที่กองก็คือค่อนข้างแบบดูแล

พอตรวจเลือดแล้วก็น่าจะต้องรออีกประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ

ความที่กี้อายุก็ไม่น้อยแล้วเนาะ

มั่นใจว่าจะคลอดธรรมชาติหรือว่า
นะคะ

เมษายนปีหน้านะคะ
สำหรับทายาทตัวน้อยคนแรกของครอบครัวนี้นะ